คือชาวบ้านในพื้นที่บ้านซับเปิบที่เพชรบูรณ์นะคะ
บอกว่าในช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมา
แม่ม่ายอารวาสหนักมากคือมีผู้ชายเสียชีวิตเนี่ยสี่สิบกว่ารายแล้วนะคะ

ชาวบ้านหมู่สามบ้านซับเปิบค่ะ
ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
บอกว่าโอ้โหผีแม่ม่ายอารวาสหนักมากนะ
เอาเฉพาะในช่วงสองเดือนก่อน
เดือนเนี่ยมีผู้ชายเสียชีวิตสิบเจ็ดราย
เขาก็เลยเอาเสื้อสีแดงเอาผ้าสีแดงไปแขวนเอาไว้หน้าบ้านแก้เคล็ดนะคะ
ตามความเชื่อเห็นไหมคะก็จะแขวนไว้แบบนี้
ทีมข่าวก็หาคำตอบให้นะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แต่ด้วยความเชื่อนี่แหละก็จะมีเสือสีแดง มีป่ายสีแดง
ก็เขียนว่าบ้านนี้ไม่มีคนอยู่นะมีแต่หมากับแมว
เป็นลักษณะของการแก้เคล็ดแบบนี้นะคะมีประหลัดขีกอยู่หน้าบ้านบ้าง
แวนป้ายเอาไว้ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายบ้างแขวนเสื้อสีแดงเอาไว้บ้าง
บอกว่าบ้านซับเปิบมีสามหมู่นะคะ หมู่สามหมู่หกหมู่แปด ครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้านเห็นว่ามีคนเสียชีวิตบ่อย

โดยเฉพาะ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา

แต่เชื่อว่าสิ่งเล่นลับมันมีจริง

ทีนี้ค่ะก็ต้องหาสาเหตุการตายให้ได้
ว่าคนในพื้นที่ที่ตายกันโอ้โหสี่สิบกว่าคนเนี่ยเกิดจากอะไร
แต่ผู้ใหญ่บอกว่ามันก็แปลกจริงนะ
บางครั้งอยู่ดีตายไปเลย
มีรายนึงค่ะขึ้นไปมุงหลังคาวัดอยู่ดี
พอลงมาปุ๊บตายเลย
บางคนก็ไปแห่บุญกระถิ่นอยู่ดี
น็อกเข้าโรงพยาบาลก็ตายไปอีก
บางคนอยู่ดีล้มลงไป แล้วไม่ฟื้นเลย
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
ก็ตั้งใจว่าจะไปปรึกษากับทางพระอาจารย์ที่วัดนะคะ
อยากจะให้มีการทำบุญทำบุญใหญ่
ก็ให้แบบมีการสวดมนต์มีอะไรกัน
เพื่อที่จะไล่วิญญาณร้ายออกไปจากพื้นที่ดีกว่า
เดือนมาเนี่ยคนตายประมาณสี่สิบกว่าคนแล้ว
ก็เลยเอาผ้าแดง

แนวทางคุยได้ปรึกษาพระอาจารย์แล้วว่า

ทำบุญใหญ่ปีปีละครั้ง
แล้วก็ให้ลูกบ้านมาสวดมนต์ที่วัด
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าล่าสุดมีคนตายสองศพค่ะ

ลักษณะการตายส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นการตายแบบ

เผาเสร็จเอาเผาอีกศพหนึ่งต่อลักษณะแบบนี้ค่ะ

ผู้ใหญ่บอกว่าตายติดต่อกันเยอะมาก
ชาวบ้านกลัวหวาดภาวะกันไปหมดนะคะ

ผู้ชายเนี่ยมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งผู้สูงอายุ

ชาวบ้านในพื้นที่บางคนเขาก็เชื่อบังไม่เชื่อบังเรื่องของผีแม่ม่ายนะ
แต่ว่าคนที่เขาเชื่อเขาก็บอกว่าก็มีผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟัง

ส่วนชาวบ้านบางคนที่ไม่เชื่อเขาก็มองว่า
สาเหตุการตายมันต้องมีตามหลักวิทยาศาสตร์นะ
อาจจะเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า เราเชื่อว่าว่าเป็นผีแม่ใหม่ บางครั้งเขาโบราณเขาว่า
มีความเชื่อไหมว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตของพี่กรเกียรติ

น่าจะเป็น เป็นโรคเขาเองเป็นโรคของเขาโรคในตัวของเขาเอง
คุณผู้ชมคะด้านพระอาจารย์จิรวัตรฐานโย
ท่านเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตคิรีวงศ์
ท่านก็บอกว่าที่ชาวบ้านนำเสื้อสีแดงไปแขวนไว้หน้าบ้าน
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
ก็ญาติโยมเขาก็มีศรัทธามีเชื่อมั่น
ในสิ่งที่ถือว่าแก่เคล็ดได้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ
ส่วนตัวของพระท่านท่านก็บอกว่าก็ปฏิบัติธรรมนะคะ
แนวทางแก้ไขต่อจากนี้ก็เลยคุยกันว่า
เดี๋ยวจะมีการทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตา
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับญาติโยมในหมู่บ้าน
แล้วก็เพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้านค่ะ
อัตมาก็เชื่อเชื่อของพระพุทธเจ้ามีจริง
แต่ไม่เชื่อสิ่งที่ลึกลับอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ อืมครับ
แต่ก็จะพาญาติโยมทำในสิ่งที่ดี พาญาติโยมกราบไหว้
หรือทำเป็นทำบุญสะดอกเคาะใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่เสริมสะดอกเคาะต่อชะตา
เรื่องความเชื่อก็มุมหนึ่งนะคะตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ต้องตรวจสอบด้วย
หมู่สามบ้านซับเปิบเพชรชบูรณ์นะฮะ

คือไงเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขอาจจะลงไปให้ความรู้กับชาวบ้านเรื่องนี้ก็ได้ นะคะ
ว่ากรณีของแต่ละบุคคลเป็นอะไรกันแน่นะครับ